คุณผู้ชมฮะเรื่องของรถพยาบาลที่ไปรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า

หลังจากที่คุณบุ๋มปนัดดาออกมาโพสต์แฉแบบนี้เลย
บอกว่ามีรถพยาบาลไปรับส่งผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ตอนแรกบอกว่าฟรีแต่กลับคิดเงินทีหลัง
คิดเงินมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
โดยอ้างเหตุผลว่าเป็นเคสด่วน

หากินบนความเป็นความตายของคนหรือเปล่านะฮะ
คุณบุ๋มเองนะฮะก็โพสต์ภาพขณะที่รถพยาบาลของเธอกำลังไปรับผู้ป่วยโควิด
ไปรักษาที่โรงพยาบาลโดยเขียนข้อความว่าตั้งแต่เช้ามา
ทีมรถพยาบาลเราวิ่งรับเก้าเคสไปส่งโรงพยาบาลแล้ว
ไม่คิดค่าใช้จ่ายไม่เรียกเงินทีหลัง
อย่าให้พูดเลยว่ามีคนป่วยมาฟ้องยังไงบ้าง
บอกจะไปส่งฟรีแต่ตอนหลังมาคิดเงิน
คิดเป็นหัวหัวละ สามพันห้าร้อย บาท
ผู้ป่วยกับญาติผู้ป่วยที่ไหนจะมีจ่ายคุณ

ส่งโรงพยาบาลด่วนคิดเงินถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ถ้าบอกว่าทำงานนอกเวลาขอไม่บอก
คิดค่าตรวจหัวละแปด

มันหากินบนความเป็นความตายของคนหรือเปล่า

พี่ขอเตือนพี่นั่นหมายถึงพี่บุ๋มเนี่ยนะ

แล้ววันนี้ทีมข่าวของเราเจอคุณบุ๋มพอดีเลย

เปิดใจเรื่องนี้เพราะว่าทีมข่าวคุณแจ๊กกะรีนจี้ไมค์ถามเลย
พี่บุ๋มเรื่องนี้เรื่องจริงหรือเปล่า
หน่วยงานต่างเรียกรับเงินจากผู้ป่วยหรือเปล่านะครับ
มีหลักฐานอะไรไหมนะฮะไหนพี่บุ๋มเล่าให้ฟังหน่อยครับ เป็นเคสด่วนพ่อเริ่มหายใจไม่ออก แต่อันเนี้ยเขาก็ไม่รู้จะโทรหาใครพอโทรไปเรียกหมื่นห้าแค่จากบ้านมาโรงพยาบาลเนี่ยหมื่นห้า คือกะเอารวยเลยหรือไง อย่าโดนหลอกค่ะ อย่าโดนหลอกค่ะมันจะมีกลุ่มบาง
คนที่แบบ ออกมาแบบแนวหลอกลวงกันอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งหากินกับความเป็นความตายคนอะดังนั้นนี่คือสิ่งที่อยากจะเตือน

นี่แหละครับคือพี่บุ๋มบอกว่า
ถ้ามันไม่มีถ้าไม่มีมูล
บุ๋มไม่เอามาพูด ไม่เอามาเตือน
อันนี้แค่เป็นการเตือนเตือนกันไว้ก่อนนะ
อย่าให้ถึงขนาดต้องออกมาแฉแหลกหาหลักฐานมางัดกันเนี่ยนะฮะ
ไว้ก่อนเลยอย่าทำแบบนี้อย่าซ้ำเติมผู้ป่วยโควิดเด็ดขาด